คุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่งข่าวเมาส์ข่าวลือแล้วกันเขาบอก
มีหวานใจตัวจริงอยู่แล้วชื่อว่าหนุ่มเบียน หนุ่มเบียน เออเป็นภาษาอังกฤษดิฉัน ออกสำเนียงไม่ค่อยชัด เบียน เบียน เออ เบียน ไม่เขาบอกว่าแบรี่เนี่ยเป็นตัวหลอกหรือเปล่าตัวจริง เนี่ยคือหนุ่มเบียนหรือเปล่าเออเอามีกระแสข่าวออกมาแบบนี้นะคะเกิดอะไรขึ้นไปดูจ้า หืม ฮะ อ๋อไม่ไม่ เคยได้ยินชื่อเลย เบียน ไม่ใช่แบรี่เหรอ อ๋อ เบียนไม่เบียนก็บอกมาเขาบอกว่าเบียนเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะ เออแล้วก็ คือที่เขาเมาส์เขาหนัก อ่า
เขาเมาส์เขาลือหนักมากก็คือหนุ่มคนนี้เนี่ย
จะมานั่งแท่นหวานใจตัวจริงของสาวยายาไม่ใช่หนุ่มณเดชน์
จริงเหรอ คู่จิ้นแบบบรรดาแฟนคลับคู่จิ้น เอ็น วาย
เขาก็แบบเฮ้ยจริงเปล่าร้อนหนาวกันไป
แล้วก็ก่อนที่จะปล่อยให้ลือกันไปใหญ่โตนะคะคุณค่ะ
สาวยายาเขามารับงานคู่กับหนุ่มณเดชน์
นี่พี่ชายคู่จิ้นนะจ๊ะก็เลยถือโอกาสเคลียร์ชัด
ม้วนเดียวจบเลยว่าหนุ่มเบียร์เนี่ยแท้จริงแล้วก็คือ
เพื่อนคนสนิทคนนึงที่ไม่มีทางพัฒนาเป็นอย่างอื่นไปได้
และพอถูกถามว่าจะมีใครมาแทนที่พี่ชายคนสนิท

ยายาก็ตอบแบบเขินเลยว่า

คือไม่มีใครเบียดพี่ณเดชน์ลงหรอกค่ะ

อ้าวก็เรียกเสียงเฮฮากลางวงสัมภาษณ์

เบียนเป็นเพื่อนสนิทคนนึงค่ะ
เป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันตั้งแต่
หนูอายุแปดขวบค่ะ
ในชีวิตนี้ที่จะเลื่อนขั้นจากแฟนเอ้ยจาก

หนูมีเพื่อนน้อยมีเพื่อนที่สนิทมากน้อยมาก

ซึ่งเขาก็หนึ่งในสองสามคนนั้น
ผมก็รู้จักผมก็เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของน้องยายาเหมือนกันนะครับผม

ก็เหมือนกับเนี่ยไปกินข้าวไปอะไรกันไงครับปกติ
เดียเลื่อนขั้นไม่ได้แต่พี่ณเดชน์เลื่อนขั้นได้ไหมคะ

ว่าจะมีใครมาเบียดณเดชน์ลงไปได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ไม่มีค่ะ
จะมีใครมาเบียดลงไหมคะ จะมีใครมาเบียดเราลงไหมคะ ฮะ

แรงมากครับไม่มีใครเบียดได้ เออ

ไม่มีใครเบียดได้ณเดชน์ก็เขิน
คือเขายอมรับเลยว่าเป็นความภูมิใจส่วนตัว
ที่เป็นผลจากการออกกำลังกายมาเป็นอย่างดีคุณค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องขอไฟเขียวจากพี่ชายคนสนิท

แต่ที่ทำเอาสาวยายาหน้าบานสุดเลย
ก็น่าจะเป็นคำตอบของหนุ่มณเดชน์นี่แหละ
ที่เขาบอกว่านอกจากจะไม่ห้ามแล้ว
ยังยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า
ใครเห็นภาพเหล่านั้นก็ต้องชอบเหมือนกันแน่นอน

เซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรา เอ่อ

ที่แบบเราเราออกกำลังกายหนัก

ไม่ได้แบบว่าฉันจะเซ็กซี่ไม่ใช่ค่ะ
คืออยากจะให้ทุกคนรู้ว่าฉันมี abs อะไรอย่างเงี้ย

หรือว่าชอบ

เขาก็ปั้นมาขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างนี้

บางครั้งก็ชวนกันไปออกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเวลาว่างตรงกันหรือเปล่า
เพราะเราก็เล่นละครด้วยกัน

เล่นละครด้วยกันต้องมีซิกแพคไปพร้อมกันเหรอค
เขาก็แข่งกันปั้นช่วงนี้ไงน้องปั้นพี่
จังเลย ปั้น six pack แอปอย่า อย่าอย่าโอเค let's go.เออ แอปปั้นอะไรนะ อย่าอย่า

ทำตัวไม่ถูกเวลามีเพื่อนแบบเป็นชาวต่างชาติอย่างนี้

ย่าเชื่อเขาจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงเนาะยายาเนอะ
สนิทเขาบอกว่าณเดชน์ก็เป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนสนิทของเขาเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นว่าประเด็นของหนุ่มเบียนเนี่ยตกไปแล้วนะจ๊ะ